มาดูเหตุการณ์สืบจากศพกันหน่อยนะครับ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณเกียรติศักดิ์เนี่ยเขานิมิตเขาฝันบอกว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าตัวเองถูกฆ่าตาย
หลังจากที่กลับมาจากปฏิบัติธรรม
เอกใจแวะไปที่ปั๊มร้างที่อุตรดิษฐ์ในพื้นที่สพวังกะพี

เรานำเสนอข่าวแบบนี้ไปเจอจริงเป็นศพค่ะคุณผู้ชม
ลักษณะศพคือถูกเผาไหม้เกลี่ยม
ทีนี้ก็ตามหากันแหละค่ะว่าศพนี้
ศพชายนิรนามคนนี้คือใครล่าสุดรู้แล้วนะคะ
รู้แล้วค่ะเพราะเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
นายเจริญทรัพย์สมบัติอายุหกสิบสองปี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัส
จังหวัดชายภูมิเดินทางมาที่สพวังกะพีจังหวัดอุตรดิษฐ์
กับญาติแล้วก็เพื่อนบ้านรวมห้าคน
เพื่อมายืนยันว่ารู้จักแล้วก็เป็นญาติ
กับศพนิรนามที่ถูกเผาร่างไม่เกลียมทั้งตัว
ภายในปั๊มร้างที่ตำบล ที่อำเภอเมืองอุตรดิษฐ
เมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบเอกสารขอตรวจสอบเอกสารของทุกคน
สอบถามถึงรายละเอียดความสัมพันธ์เกี่ยวกับผู้ตาย
จากนั้นก็นำหลักฐานต่างทั้งสภาพศพรองเท้า
ภาพจากกล้องวงจรปิด รวมไปถึงรถกระบะที่จอดทิ้งไว้
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสี่ร้อยเมตรมาให้ดู
โดยทุกคนยืนยันว่าผู้เสียชีวิต
คือนายกิ่งเพชรชัยทิพย์หรือว่าลุงหนุ่ยอายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดชายภูมิมีอาชีพขับรถรับจ้างทั่วไป
ผู้ตายคืออาศัยอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่มีครอบครัวด้วย

ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ลุงหนุ่ยอยู่ก็รู้จักกันแล้วค่ะ

พอเห็นสภาพรถกระบะของลุงหนุ่ยที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ตำรวจนำมาจอดเพื่อตรวจสอบหาหลักฐานที่โรงพักวังกะพี
คือคุณเจริญยืนยันหนักแน่นเลยนะคะ
ว่ารถนี้รถคันนี้คันนี้คันนี้เป็นของลุงหนุ่ย
ขับออกจากบ้านจากจังหวัดชายภูมิ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครสามารถติดต่อลุงหนุ่ยได้อีกเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงเช้าที่ผ่านมา
นายสมภพชัยทิพย์แล้วก็นางกันนิกาชัยทิพย์

ก็มาให้ปากคำกับตำรวจสพวังกะพีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
น้องสาวผู้ตายน้องสาวลุงหนุ่ยบอกว่า
เธอเองอยู่ที่จังหวัดลบบุรีก่อนหน้านี้
ลุงหนุ่ยได้ขายรถกระบะให้กับเธอแต่ยังไม่ได้มีการโอน
และเธอเองได้ให้พี่ชายเนี่ยใช้รถต่อก็คือให้ลุงหนุ่ยเนี่ยใช้รถต่อ ก่อนที่ลุงหนุ่ยจะเดินทางออกจากบ้านจากจังหวัดชัยภูมิวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา ได้มีการส่งบัตรประจำตัว
ประชาชนแล้วก็บัตร เอทีเอ็ม ไปให้เธอที่จังหวัดลบบุรี
เบื้องต้นทางญาติเชื่อว่าอาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะไปพบแกลลอนน้ำมันห้าลิตรที่ยังไม่ไหม้
มีฟูกปูรองแล้วก็พบกุญแจรถยนต์ที่กระเป๋าของผู้ตาย
ซึ่งลุงหนุ่ยเนี่ยแกก็มีโรคประจำตัวนะคะแอบจะคิดสั้น

ศพที่พบเนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

เพราะสุดท้ายแล้วต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ศพนี้เป็นศพของลุงหนุ่ยจริง
แต่ว่าเบื้องต้นหากคุณผู้ชมไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
กระดูกไม่หักไม่มีรอยฟกช้ำ
ซึ่งตำรวจก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะคะ